คุณผู้ชมครับไปดูงานศพงานหนึ่งกันหน่อย
แปลกมากคนเห็นต้องจอดรถแล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาถ่ายภาพ
ทำไมรถแห่กว่าสี่สิบคันไปร่วมแห่ศพของผู้ชายคนหนึ่งได้มากมายขนาดนี้
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ชายภูมินะฮะโอ้โหดูสิ
เปิดเสียงเพลงก็หึ่มทีเดียวเชียวนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในชายภูมินะครับรถแห่เนี่ยเป็นรถแห่ที่ให้บริการในพื้นที่ทั้งภาคอีสาน
แล้วก็แห่กันไปใครสนใจก็ใช้บริการได้ทั่วประเทศเลย
เขาเดินทางไปร่วมแห่ศพไว้อะไรให้กับนายบุญยงทางชัยภูมิอายุหกสิบสามปีนะ
พ่อของนายเอกรินทางชายภูมิซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจรับต่อรถแห่นั่นเองแล้วก็วงดนตรีสดด้วยนะฮะ
แล้วก็มีการให้บริการเครื่องเสียงต่างในชายภูมินะฮะ
ท่านเสียชีวิตจากเหตุการณ์อุบัติเหตุเมื่อวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับนะฮะ
เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมต้องมาแหกอะไรกันมากมายขนาดนี้
ขบวนแห่เนี่ยยาวเป็นกิโลคุณผู้ชมนะจากบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่บ้านหนองหินตำบลห้วยบงนะฮะ
ระยะทางในการแห่จากบ้านไปวัดเนี่ยสามกิโลด้วยกัน

ท่ามกลางความโศกเศร้าของญาติญาตินะครับ

เป็นการส่งวิญญาณให้กับคุณพ่อบุญยงผู้ตาย
ตามที่พ่อบุญยงได้สั่งเสียก่อนตายว่า
อย่าให้บรรยากาศมันเศร้าแล้วกันนะนะฮะ

รถแต่ละคันจะมีการเพ้นรวดลายที่สวยงาม
แล้วก็เปิดเพลงเสียงดังนะครับ
แล้วก็เขาต้องการจะเก็บภาพนี้เอาไว้

เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะร่วมไว้อะไร
คนที่มาแห่ก็เป็นลูกหลาน

ผู้ตายเนี่ยเขามีความสามารถเรื่องของดนตรี

แล้วก็ถ่ายทอดความรู้กับการที่

และประสบความสำเร็จมาถึงทุกวันนี้

ร่วมงานเต็มไปหมดเลยคือเขารักและเขามีความสามารถ
ลูกหลานก็เลยแบบว่าต้องตอบแทนด้วยการทำแบบนี้นะฮะ
ก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าก็เป็นงานแห่ศพเป็นการไว้อะไรกันนะครับ